ทีนี้กลับมาบ้านเราที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายสองคนคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี

ตั้งวงดื่มเหล้ากันสองคน
เอ๊ะตอนนี้ตื่มได้เหรอคะ นั่นน่ะสิอยู่พื้น

ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ไม่พอใจอีกฝ่ายหนึ่งร้องเพลงเนื้อหาลามก
อีกฝ่ายหนึ่งใช้มีดจ้วงแทงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สาเหตุไม่พอใจที่อีกฝ่ายร้องเพลง
กลายเป็นว่าแทงกันเลือดสาดแบบนี้นะคะโลกออนไลน์เขามีการแชร์ภาพภาพนี้แหละค่ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าสองเท่าแซงแทงกันเลือดสาดบริเวณลานหน้าบ้าน
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัยนะคะว่าสาเหตุที่ทำร้ายกันถึง ขั้นเลือดตกยางออกแบบนี้เพราะอะไรนะคะ อืม
ก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะไม่พอใจที่อีกฝ่ายร้องเพลง
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่สามตำบลโคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ไปพบคนเจ็บก่อนคนนี้อายุน้อยกว่าชื่อว่าธนงเกื้อประโคนอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ในสภาพคือโชว์ร่องรอยการถูกแทงบริเวณหน้าท้องเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีดูนะคะ
แล้วก็เล่าว่าวันเกิดเหตุคือสองพฤษภาคมต้นกับนายล้อมงามประจบอายุหกสิบสี่ปี
ก็คืออีกคนหนึ่งนั่นแหละเขาเป็นเพื่อนบ้านกันร่วมกงเล่ากันแล้วเขาก็ดื่มกันเป็นประจำค่ะ
นั่งดื่มสังสรรค์อยู่ในบ้านระหว่างที่ตนเดินออกมารับลมหน้าบ้าน
ปรากฏว่านายล้อมเนี่ยร้องเพลงเนื้อหาลักษณะคือลามก
ตนเองก็เลยบอกไปบอกว่าเฮ้ยอย่ามาร้องเพลงแบบนี้ได้ไหม
เพราะในบ้านเนี่ยมีแม่วัยแปดสิบห้าปีอยู่ด้วย ทีนี้ก็เลยตะโกนห้ามไม่ให้ร้อง
จากนั้นในล้อมค่ะก็เลยเดินออกไปจากบ้านแล้วลักษณะตอนเดินออกไปเนี่ย
คือท่าทางเหมือนไม่พอใจที่ตนเองเนี่ยห้ามนายล้อมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับนี่ค่ะ
มีดปอกผลไม้นะคะมาแทงตนเองที่หน้าท้องนะคะ
นายธนงก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ด้วยความที่ตกใจกลัวค่ะ
ก็เลยแย่งมีดกันไปแย่งมีดกันมาแล้วแทงสวนทันทีก็ไม่รู้ว่าไปโดน
ล้อมเนี่ยตรงไหนนะฮะก็เห็นว่ามีเลือดออกแบบนี้
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยค่ะ ผมบอกแล้วแก่แล้วทำไมร้องเพลงลามกแบบนี้แกไปร้องทำไมบอกแค่นั้นเองโมโหเดินไปไปแป๊บเดียวกลับมาผม
ข้าวมาผมก็ออกมาปุ๊บก็แทงเลย ฮะ ตกมีดมาแทงผมเลยผมได้ระวังตัวที่ไหนแทงในบ้านผมอะ คือไม่พูดพร่ำทำเพลง
ธนงเตือนนายล้อมไม่ให้ร้องเพลงลามกนายล้อมไม่พอใจไปเอามีดมาจ้วงแทงนี่นะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เอาล่ะ ฟังธนงพูดไปแล้วมาฟังอีกฝ่ายหนึ่งหน่อยนะคะ
นายล้อมคู่กรณีซึ่งเจ้าตัวบอกเพียงสั้นบอกว่าเมาไม่รู้เรื่อง
ถึงเวลานี้ก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรด้วยนะคะ
ชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าทั้งคู่เนี่ยดื่มเหล้ากันแทบจะทุกวี่ทุกวัน
แล้วก็มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำตามภาษาคนเมา
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้นะคะ
มารู้อีกทีก็เห็นสองคนเนี่ยต่างฝ่ายต่างเลือดอาบซะแล้วนะคะ
แล้วสุดท้ายก็ต้องมีการแจ้งกู้ภัยที่ประโคนชัยนั่นแหละค่ะ
ให้มานำตัวทั้งสองคนไปส่งโรงพยาบาลนี่เห็นไหม
เพราะน้ำเมาเป็นเหตุแท้เลยนะ